ข่าวของเราวันนี้ยังอยู่ในพื้นที่ตรงจุดนี้นะคะ

ไปดูการอบพยพชาวบ้านที่ต้องเร่งอพยพออกมากว่าร้อยคน
ติดตามกับคุณภูริพัฒน์เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้เรายืนอยู่ที่บริเวณหน้าวัดหนองอ้อ
จากระดับน้ำบริเวณหน้าวัดคุณผู้ชมครับตอนนี้หนักหนาสาหัสทีเดียว
รวมไปถึงบริเวณด้านในซึ่งเป็นหมู่บ้านเองตอนนี้รถทุกคันไม่สามารถผ่านเข้าออกได้นะครับ
รถที่จะผ่านเข้าออกได้นั้นจะต้องเป็นรถของเจ้าหน้าที่ทหารหรือรถที่ยกสูงมากจริงเท่านั้นครับ
วันนี้รถหลายคันนั้นพยายามที่จะฝ่าด่านเข้ามาตรงจุดนี้แต่จนแล้วจนรอดก็ต้องถอยล่นกลับออกไปบริเวณด้านหน้าหมู่บ้าน
ณตอนนี้ต้องบอกแบบนี้ครับว่าความช่วยเหลือนั้นค่อนข้างมาอย่างยากลำบากทีเดียวจริงคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ารถปกติอย่างที่บอกไปเข้ามาไม่ได้เลยรถที่จะผ่านเข้ามาได้คุณผู้ชมครับจะเป็นรถของทหาร
ภาพสดแบบนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูครับเนี่ยฮะรถของทหารกำลังขับเข้ามาภายในหมู่บ้าน
เอาความช่วยเหลือจากด้านนอกหมู่บ้านเข้ามาข้างในหมู่บ้านแต่ละครั้งที่ผ่านเข้ามาคุณผู้ชมครับ
ก็จะต้องมีชาวบ้านติดรถเข้ามาด้วยทหารก็จะนำเอาข้าวเอาน้ำเอาเครื่องอุปโภคบริโภคเข้ามาให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากการที่จะเข้ามาไม่ได้แล้วชาวบ้านที่อยู่บ้านในหมู่บ้าน
คุณผู้ชมติดอยู่เป็นร้อยคนที่ตัดขาดจากโลกภายนอกเพราะว่าไม่สามารถออกไปข้างนอกได้กิจวัตรประจำวันของเขาทุกวันนี้ก็คือมานั่งตกปลาอยู่ริมถนน
ถึงมารอความช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามา วันนี้ยังไม่ปรากฏเห็นรถของเทศบาลเข้ามาให้ความช่วยเหลือนะครับ จะมีแต่รถของทหารเนี่ยฮะภาพเนี่ยจะเป็นรถของทหารที่นำเอาชาวบ้านเข้าไปในหมู่บ้าน
เอาข้าวเอาของไปให้บางคนต้องกลับเข้าไปเอายาเพื่อที่จะรักษาโรคประจำตัวเพราะว่าขาดยาไม่ได้
ก่อนหน้านี้เราไปช่วยเหลือคุณยายท่านหนึ่งพร้อมกับลูกชายที่ลูกชายนั้นอยู่ในตัวเมืองโคราชคุณผู้ชมครับมารับแม่ที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้
โดยแม่นั้นอยู่เพียงคนเดียวในหมู่บ้านท่านบอกครับว่าตัวเองนั้นน้ำพัดมาไม่คิดว่าจะหนักหนาสาหัสถึงเพียงนี้
ตอนนี้ต้องโทรบอกลูกชายให้มารับเพราะว่าไม่สามารถอยู่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณยายกันครับ
ก็ลมทึกลมปุ๊บ วันนี้แม่ก็ที่ไปนอนบ้านอื่น ครับอยู่บ้านกับใครบ้างแม่ ข้าวของเสียหายไหม ครับ อยู่คนเดียว ทั้งแม่นะ ก็ยังไม่มีไอเสียดอกลูก มันท่วม แบบว่ามีตู้ ครับแต่เราต้องออกมาก่อนใช่ไหมเนาะ คุณผู้ชมครับวันนี้เราติดรถของทหารในพื้นที่เข้ามาดูความเสียหายความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งระหว่างทางที่เราขับรถผ่านหน้าหมู่บ้าน
ซึ่งบริเวณด้านหน้าหมู่บ้านของบ้านหนองอ้อนั่นเองเราปรากฏเห็นชายประมาณสองสามคน
ยืนขอความช่วยเหลืออยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน แต่ทันทีที่ทางทหารนั้นจะเอาเรือเข้าไปรับ
คุณผู้ชมครับปรากฏว่าไม่สามารถเข้าไปได้เนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่ไหลฝ่าเข้ามานั้นปริมาณมากจริงๆคุณผู้ชม
ประกอบกับน้ำนั้นไหลแรงถ้าหากเดินเข้าไปเนี่ยไม่เป็นเป็นอาการเป็นลักษณะของการไม่ปลอดภัย
เพราะว่าเรือของทหารที่เข้ามา
เป็นเพียงเรือท้องแบนไม่ใช่เรือยนต์ที่จะสามารถขับฝ่าน้ำเข้าไปได้
ทำให้ต้องยุติภารกิจลงไป
ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายครับว่าเราไม่สามารถช่วยเหลือทั้งสามชีวิตนั้น
ให้ออกมาไปยังบริเวณศูนย์อบพยพได้
แต่อย่างไรก็ตามครับทหารบอกว่าหลังจากนี้
จะต้องมีการประสานเพื่อที่จะเอาเรือยนเข้ามาให้การช่วยเหลือต่อไป
ฟังเสียงทหารในพื้นที่ครับ ท่วมหัวเราเลยไหม ท่วมครับนี่สุดมือเลยยังไม่ถึงเลยครับ ตอนที่เรามาตอนที่เรามาเนี่ยเห็นคนยืนขอความ เห็นครับเห็น
ยกมือเขาติดว่าติดอยู่สามสี่คนครับ ครับเขาไม่ได้กินข้าวกินน้ำอยู่ ครับ แล้วเขาให้ แล้วผมไปส่งคนแล้วก็กลับมาไงครับกลับมาช่วยแล้วก็เรียกแกก็ไม่ ไม่ ตอบ ครับ ห่วงครับ ผมจะไปช่วยอยู่มันเข้าไม่ได้ครับต้องรอเรือเรือเครื่องอย่างเดียวครับ อืมโอ้เขาไม่ได้กิน ข้าวกินน้ำมาหลายวันแล้วหายไม่หายไปแล้วนะตอนนี้ น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ พี่เนาะ คุณผู้ชมครับบ้านหนองอ้ออำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่รับน้ำต่อมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลนะครับ
โดยปริมาณน้ำจำนวนมหาศาลนี้
ไหลบ่ามาเพียงไม่กี่ชั่วโมงคุณผู้ชมครับ

และชาวบ้านนั้นมีการอบพยพออกไปได้บ้างแล้วบางส่วน
แต่วันนี้ชาวบ้านที่ทั้งหมดที่เหลือนะฮะ
ก็ยังคงอยู่ภายในหมู่บ้านยังไม่สามารถที่จะอบพยพออกมาได้
เนื่องจากว่ารถของเจ้าที่ทหารที่จะสามารถเข้าไปรับได้นั้น
ก็มีจำนวนไม่มากพอกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ครับ

ซึ่งทหารนั้นก็พยายามที่จะไปช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด
น้ำปริมาณมหาศาลทั้งหมดนี้

เพื่อที่จะไหลเข้าสู่แม่น้ำมูล
เป็นการระบายน้ำไปในพื้นที่ต่างต่อไป

รับน้ำจำนวนธรรมหาศาลทั้งหมดนี้ต่อไปครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบ้านหนองอ้ออำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาครับค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับคุณภูริ พัฒน์นะฮะ ขอบคุณมากค่ะคุณภูริพัฒน์ค่ะอะพาคุณผู้ชม